ให้คุณผู้ชมมาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นภายในห้างแห่งหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะโอ้โหน้ำพุ่งฝ้าถล่มร่วงลงมากลางห้างที่จันทบุรีเลย

ถ้าเกิดคุณผู้ชมเดินห้างอยู่แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้เอาไงดีอะ
โอ้โหนี่ตกตกใจสิฮะทั้งลูกค้าแล้วก็พ่อค้าแม่ค้า

หลายคนเห็นน้ำมันเริ่มหยดมาเยอะแล้วก็เยอะขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วก็ตอนที่ฝ้ามันพังลงมาเนี่ยกลัวเหลือเกิน
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานตอนเย็นค่ะ
คนก็เดินอยู่ในห้างที่จันทบุรีเยอะนะ
จู่น้ำมันก็พุ่งตกลงมาจากฝ้าเพดานนี่แหละค่ะ

ช่างเนี่ยเขามาตรวจสอบเอามันมาจากอะไรล่ะ
ฝ้าถล่มโครงสร้างมันไม่แข็งแรงเหรอหรือยังไง
ปรากฏว่าอ๋อท่อน้ำดับเพลิงที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันแตก
ทีนี้พอท่อน้ำมันแตกน้ำมันก็รั่วลงมาพุ่งลงมาแบบนี้ค่ะ
ทำไงฝ้ามันรับน้ำหนักไม่ไหวใช่ไหม
มันก็เลยต้องร่วงหล่นลงมา
ทีนี้คุณผู้ชมคะก็เขาก็ต้องไปปิดวาวน้ำก่อน
แล้วก็ตัดกระแสไฟฟ้าในจุดที่เกิดเหตุก่อนนะคะ

เขาก็ขนย้ายพวกข้าวของสินค้าต่างออกจากจุดตรงนี้
ตรงตรงพื้นนี่ดูสิ

ห้างเขาก็ต้องปิดพื้นที่จุดที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบความปลอดภัยด้วยนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะเร่งซ่อมไอ้ท่อส่งน้ำดับเพลิงที่มันพัง

พนักงานที่เขาขายของอยู่ตรงจุดนั้นน่ะ
เขาเห็นเขาเห็นแล้วเล่าเหตุการณ์ให้ฟังค่ะ ที่แรกน้ำรั่วค่ะ น้ำรั่วแล้วก็เพดานถล่มลงมาเลย ตอนนั้นเราอยู่ก็อยู่ตรงไหน อ๋ออยู่ติดกันเลย ตกใจไหมนะ อยู่ร้านเคสโทรศัพท์ อยู่ติดเลยค่ะ ตกใจ น้ำ
เขาบอกว่าน้ำมาจากอะไรฮะ น่าจะเป็นสปีกเกอร์แตกค่ะข้างบน แต่ไม่มีอะไรเสียหายนะ

คือพนักงานห้างเขาก็ต้องรีบเก็บของเพื่อหนีน้ำเหมือนกัน

วันนี้ห้างก็ปรับปรุงแก้ไขส่วนที่มันพังเสียหาย

มาปิดตรงฝ้าเพดานด้านบนตรงนี้ก่อนนะคะ

ลูกค้าอย่ามาตรงโซนนี้แต่โซนอื่นของห้าง
สามารถไปใช้บริการได้ตามปกตินะคะ
ตอนที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็พนักงานถ่ายคลิปเอาไว้ได้

เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันโอ้อะไรเกิดขึ้นเนี่ยน่าตกใจจริง